รายงานพิเศษเรื่องแรงงานไทยสู่แรงงานเถื่อนเกาหลีนะครับ
ที่ออกอากาศในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อย
รายงานพิเศษชิ้นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานชิ้นสำคัญของไทยรัฐทีวีครับ
เพราะว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ของกระทรวงแรงงานนะครับ
แฝงตัวเข้าศึกษาหาข้อมูลจนได้ข้อมูลที่รัดกลุ่มเพียงพอ
และนำไปสู่การกวาดล้างเครือข่ายอิทธิพลของนายหน้าเถื่อนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ทำให้ปัญหานี้ถูกตีแผ่แล้วก็เผยแพร่สู่สังคมได้รับทราบครับ
รวมทั้งได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
สาขาโทรทัศน์ประเภทข่าวสืบสวนสอบสวนนะครับ
จากสมาคมนักข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทย
ซึ่งเป็นผลงานที่ทำให้ทุกคนนั้นได้รับทราบ
และตอกย้ำปัญหาเกี่ยวกับแรงงานที่เกิดขึ้น ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
ที่กองตรวจและ คุ้มครองคนหา งานแสดงตัวบุกเข้าจับกลุ่มสองนายหน้าเถื่อนส่งแรงงานไทยไปเป็นแรงงานเถื่อนที่ประเทศเกาหลีใต้หลังจากที่เจ้าหน้าที่และทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวีแฝงตัวเข้าเก็บพฤติกรรมและหลักฐานรวมทั้งข้อมูลการโพสต์ข้อความโฆษณาถึงรายได้ที่เกินจริงและรับ นะครับโอเค
สมัครสายในหน้าเถื่อนผ่านสื่อโซเชียล
เปิดบริษัททัวร์บังหน้าที่จังหวัดลำปาง
หลังประชุมวางแผนร่วมกันจนเป็นที่เข้าใจ

พบว่าเป็นอาคารพาณิชย์หนึ่งคูหา
ด้านหน้าติดป้ายชื่อบริษัททัวร์ชัดเจน
เราส่งทีมขึ้นไปเฝ้าพฤติกรรมจากตึกฝั่งตรงข้าม
และโทรศัพท์เข้าไปนัดหมาย
เมื่อองค์ประกอบการกระทำความผิดครบ
เจ้าหน้าที่จึงบุกเข้าแสดงตัวทันที

ทำให้รู้ว่าผู้ถูกจับกลุ่มเป็นกลุ่มนายหน้ารายใหญ่ในแถบภาคเหนือ
และจากข้อมูลพบว่าปัจจุบันสถานการณ์แรงงาน
ลักลอบไปเป็นแรงงานเถื่อนอย่างประเทศเกาหลีใต้และประเทศอื่น

ส่วนหนึ่งเกิดจากการหลงเชื่อในหน้าเถื่อน

ทั้งค่าในหน้าค่าเดินทางและที่พักแต่กลับไม่ได้ทำงาน

ก็เป็นงานที่จัดอยู่ในกลุ่มงานที่ผิดกฎหมาย
นวดแผนโบราณแฝงการค้าประเวณี
กลุ่มงานที่มีความยากลำบากมีความสกปรกเสี่ยงอันตราย
เพราะเป็นแรงงานเถื่อนที่กฎหมายเกาหลีไม่ให้ความคุ้มครอง

เหลือเพียงเท่ากระดูกส่งกลับมาให้ญาติดูต่างหน้าที่ประเทศไทย
ปัจจุบันเจ้าหน้าที่ภาครัฐของเกาหลีใต้
ได้แจ้งสถิติปัญหาแรงงานไทย
ลักลอบเข้าไปเป็นแรงงานเถื่อนมากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์
ซึ่งเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานและผู้ที่เกี่ยวข้อง
ทำได้เพียงแค่ป้องปราม